คุณผู้ชมคะในหลาย ๆ ประเทศเขามีความพยายามในการลดปริมาณขยะ
โดยเฉพาะถุงพลาสติกหลายประเทศเขาทำกันมานานแล้ว
เวลาไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตในร้าน ขายของต่าง ค่ะ
เขาไม่ใส่ถุงพลาสติกให้คุณถ้าคุณจะ เอาถุงพลาสติกอืม
ต้องจ่ายเงินเพิ่มเหรียญครึ่งเหรียญต้องจ่ายเงิน
คนก็รู้ว่าต้องจ่ายเงินเพิ่มก็ถือถุงผ้าไปเอง ถือตะกร้าไปเอง ค่ะ
อินโดนีเซียเขาจะทำแบบนี้แล้วค่ะ
ช็อปในอินโดนีเซียต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ
ถ้าจะไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็จะใส่ถุงพลาสติก
เพราะว่าเขาจะมีการเก็บเงิน หนึ่งจุดห้า เซนหรือว่าประมาณ ห้าสิบ สตางค์ต่อใบ
นี่ก็ถือว่าเป็นการรณรงค์ในการลดปริมาณขยะค่ะโดยเฉพาะถุงพลาสติกนะคะ
ซึ่งการตระหนักรู้ของประชาชนต้องบอกเลยว่าเพิ่มสูงขึ้น
บริษัทท้องถิ่นที่ผลิตถุงช้อปปิ้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็มีจำนวนมากขึ้น
ที่มีส่วนประกอบจากแป้งมันสัมปะหลังและน้ำมันพืชตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วค่ะ
เพื่อที่จะไม่ใช้พลาสติกพลาสติกย่อยสลายได้ยากหรือว่าไม่ย่อยสลายเลย
พูดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นขยะที่สะสมแล้วก็เป็นปัญหาขยะล้นโลกอยู่ตอนนี้นะคะ
สำหรับคนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็รณรงค์ใช้ถุงในลักษณะดังกล่าว
อินโดนีเซียเขาบอกว่าตอนนี้เขารณรงค์แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากประชาชน
แล้วก็ถุงพลาสติกที่บอกว่าผลิตจากแป้งมันสัมปะหลังแล้วก็น้ำมันพืชก็จะส่งออกไปประเทศอื่นๆด้วยนะ
เยอรมนีอินเดียเกาหลีใต้นิวซีแลนด์ก็จะช่วยกันนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าอังกฤษเขาใช้มาตรการนี้มาแล้ว
อิตาลีก็ใช้มาตรการนี้มาแล้ว
หลายปีแล้วค่ะ สี่ห้า ปีหลายประเทศเขาก็ใช้มาตรการนี้กันมา
ฮ่องกงเนี่ยในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้
เวลาจะขอถุงพลาสติกเขาก็เสียเงินเหมือนกัน
บ้านเราจริงก็มีการรณรงค์นะที่บอกว่าถ้าเอาถุงผ้าไปก็จะมีลดเงินสิบบาทก็มี